นะคะชาวเน็ตแชร์กันเยอะสำหรับสภาพห้องน้ำที่สนามบินดอนเมืองอาคารผู้โดยสารหนึ่ง
อาคารสองเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วแหละ โอ้โห เดี๋ยวนี้สวยงามไปก็ happy มี ความสุขนะ คะ อืม ค่ะ ใช่

ใช่อาคารใหม่แต่อาคารเก่าเนี่ยเอ๊ะก็ตั้งข้อสังเกตว่าเก่าไปหรือเปล่า
ทำไมไม่ได้รับการดูแลนะคะ

คือเห็นรูปนี้เอาจริงนะไม่อยากกดเข้าไปอ่านต่อเลยคือเห็นแชร์ในฟีดเฟซบุ๊กเยอะอะ
คือมีรุ่นพี่ที่รู้จักว่าเขาเคยทำงานเป็น purser
ก็แชร์กันมาเราเห็นเราก็แบบเออไม่อยากเข้าไปดูใกล้

เราก็ต้องเซ็นเซอร์เอาไว้นะคะในเช้าแบบนี้นะคะ
เขาโพสต์ภาพห้องน้ำภายในท่าอากาศยานดอนเมือง
สภาพชำรุดซุดโทรมหลายจุด
โดยโถปัสสาวะซึ่งเป็นระบบอัตโนมัติ

ไปโพสต์แชร์ต่อในเว็บไซต์พันทิพย์หัวข้อ
หดหูใจนะโบนัส เจ็ดจุดห้า เดือน

บอกตรงอายต่างชาติ
ก็เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเป็นจำนวนมาก

เพราะว่ามี question mark คำถามไง
เออนะคะแล้วก็คอมเมนต์กันเยอะ
เพราะว่าหลายคนก็มาแชร์ประสบการณ์การใช้สนามบินกัน

โดยล่าสุดบริษัทท่ากาศยานไทยจำกัดหรือทอทค่ะ
ก็ชี้แจงบอกว่ารู้สึกเสียใจ
แล้วก็ขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยภาพนี้เป็นภาพห้องน้ำที่ท่าอากาศยานดอนเมืองจริงบริเวณอาคารผู้โดยสารหนึ่ง
ซึ่งช่วงเวลานั้นมีผู้มาใช้บริการเป็นจำนวนมาก
ประกอบกับระบบชำระล้างอัตโนมัติของโถปัสสาวะทำงานไม่สัมพันธ์กับผู้ใช้บริการ
ซึ่งหลังจากได้รับการร้องเรียนนะคะทางสนามบินก็ได้กำชับให้ส่วนงานที่เกี่ยวข้อง
อย่ามาแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะคะ
โถปัสสาวะที่เสื่อมประสิทธิภาพแล้วก็ปรับปรุงระบบชำระล้างอัตโนมัติ
นอกจากนี้ก็ยังกำชับให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดห้องสุขาทุกๆจุดด้วยค่ะ
ส่วนการแก้ไขปัญหาระยะยาวเขารับเรื่องนะ เขาบอกว่าเนื่องจากห้องสุขาบริเวณอาคารผู้โดยสารอาคารหนึ่ง
สนามบินดอนเมืองมีอายุการใช้งานมานานแล้วก็ระบบชำระล้างเนี่ยเป็นระบบเก่า
ทางสนามบินก็เลยมีโครงการปรับปรุงห้องสุขาอาคารผู้โดยสารอาคารหนึ่งใหม่จำนวนทั้งหมด ห้าสิบหก จุด
โดยคาดว่าจะเริ่มปรับปรุงได้เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ โดยใช้เวลา หกร้อย วัน มูลค่าโครงการประมาณ เก้าสิบ ล้านบาท
ซึ่งหลังปรับปรุงห้องสุขาอาคารหนึ่งก็จะมีรูปแบบที่สวยงามทันสมัยเช่นเดียวกันกับห้องสุขาที่อาคารสอง
ที่ได้ดำเนินการปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วจำนวน สี่สิบสี่ จุดนะคะ